คุณผู้ชมคะอยากให้ไปดูคลิปนี้ค่ะเจ้าของร้านกาแฟที่
สงขลาเขาเอามาโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนภัยนะคะ
ในคลิปเนี้ยเป็นกล้องวงจรปิดที่อยู่ในร้านจะเห็นว่า
มีผู้ชายคนนึงอะนะคะเขาเดิน
เร่ร่อนอยู่ริมถนน แล้วเขาก็เดิน ครับ
เข้าไปในร้านกาแฟอืมนี่ค่ะภาพในร้านเป็นแบบนี้
เขาไม่ได้ไปซื้อกาแฟค่ะ เขาไปไถเงิน ครับ
พนักงานในร้านกาแฟอืมบอกว่าขอเงินยี่สิบยี่สิบ
ถ้าไม่ให้เดี๋ยวจะมาปล้นเป็นหมื่นเลยนะ อื้อฮือ
ขู่ไว้แบบนี้สุดท้ายพนักงานในร้านกาแฟเขาก็กลัวนะคะ
เขาเป็นผู้หญิงกันทุกคนเลยอะก็ให้ไปยี่สิบแล้วก็เดินออกจากร้านไป
ถ้าดูตามภาพก็คือใช้เวลาประมาณสักสองนาทีได้
ตั้งแต่เข้าไปในร้านขอเงินยี่สิบขู่เขาว่าถ้าไม่ให้จะมาปล้น
แล้วก็เดินออกไปรวมแล้วสองนาทีเท่านั้น
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงหรือว่าน่ากลัว
แต่เจ้าของร้านเขาบอกว่าอยากจะเตือนเพราะผู้ชายคนนี้
ก่อเหตุหลายร้านมากนะคะไปเที่ยวไถเงินร้านนู้นร้านนี้
แล้วไปข่มขู่เขาเช่นมีแม่ค้าร้านขนมหวานเล่าให้ฟัง
โดนขู่เหมือนกันไปไถเงินแบบห้าบาทสิบบาทอะ
แต่สิ่งที่ขู่มันน่ากลัวตรงที่ถ้าไม่ให้จะเอามีดแทง
นี่ไงคะประเด็นมันอยู่ตรงการข่มขู่นี่แหละ
เหตุการณ์ตามคลิปเมื่อสักครู่เกิดขึ้น สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ
เป็นร้านกาแฟที่ถนนนางงามเมืองเก่าสงขลา
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตามร้านในคลิปเนี่ยค่ะครับ
ร้าน อี พี คาเฟ่ อยู่ที่สี่แยกถนนรามันถนนนางงามนะคะ
ได้คุยกับพนักงานในร้านนางสาวพรพัฒน์อายุยี่สิบสาม
บอกว่าผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาในร้านลักษณะเหมือนคนเมายา
บอกว่าขอยี่สิบถ้าไม่ให้จะปล้นเธอก็เลยหยิบเงินจากในกล่องทิพย์
ให้ผู้ชายคนนั้นไปผู้ชายคนนั้นเขารับเงินแล้วก็เดินออกไปเลยค่ะ
จะมีคนแปลกค่ะเดินเข้ามาข้างในค่ะ
แล้วก็เข้าเข้าไปข้างในเกือบสุดในร้านเลยค่ะแล้วก็เดินมาบอกว่ามาขอตังค์ยี่สิบบาทค่ะ
ถ้าไม่ให้ก็คือจะจะมาป้นนะจะมาป้นแบบหมื่นเลยค่ะ
แล้วเขาก็มีถือพระมาด้วยค่ะเขาว่าเอาไหมผมให้แค่สองร้อยประมาณนี้ค่ะ
ถึงหน้าตาก็แบบลักษณะเหมือนคนเมายาค่ะ แล้วคือเราเคยเห็นแถวนี้บ่อยไหมครับ
แถวอันนี้หนูไม่ไม่เคยเห็นนะคะเพิ่งเห็นครั้งแรกค่ะหน้าตาไม่ไม่ค่อยคุ้นค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะว่าการก่อเหตุในลักษณะแบบนี้จะเป็นความผิดหรือไม่อย่างไร
เพราะหลายคนมองว่าเขาก็แค่ไปขอเงินเป็นลักษณะคล้ายกับขอทานอะไรแบบนี้หรือเปล่า
มันก็ไม่น่าจะผิดสิแต่มันผิดในแง่ที่ว่ามีการขู่ด้วย
มีการขู่ปิดท้ายเจ้าของร้านกาแฟก็เลยเอาหลักฐานตามภาพนี้ค่ะ
ไปแจ้งความที่สพเมืองสงขลานะคะล่าสุดช่วงสายวันนี้
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.สงขลาจับตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้ว
ในดำหรือนายพิทยาอายุสี่สิบนี่นะคะ
ไปจับได้ตอนที่เดินอยู่ปากซอยสิบเอ็ดถนนกาญจนวนิช
ก็ขยายผลพาตัวไปตรวจยึดเสื้อผ้า มีดที่ใช้ในการก่อเหตุ
ครับไปยึดได้ที่บ้านค่ะ นายพิทยาหรือในดำคนนี้นะคะ
เคยถูกจับในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์สองคดีในพื้นที่สภ.ควนขนุน
นายพิทยาคนนี้เคยเข้ารับรักษาอาการป่วยทางจิต
ส่วนคดีใหม่สดร้อนเลยก็คือไปตระเวนก่อเหตุแบบนี้แหละ
ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงและจังหวัดสงขลา
อย่างน้อยนะคะอันนี้ตำรวจบอกอย่างน้อย
คือห้าเหตุการณ์แล้วนะคะ มีเจ้าทุกข์แจ้งความหนึ่งเหตุการณ์ ครับ
ตำรวจก็พยายามคุยกับตัวนายพิทยาหรือในดำคนนี้
ว่าทำไมถึงมาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ เออ
คำตอบที่ได้มาก็คือเอาเงินไปซื้อเหล้า อืม
นี่ไงแล้วก็เอาเงินไปซื้อของใช้ส่วนตัว
เขาอ้างแบบนี้มันเป็นความผิดนะคะ
กันโชคทรัพย์ค่ะครับเพราะว่ามีการข่มขู่เขาด้วย
ไม่ใช่เป็นแค่คนเร่ร่อนแล้วก็ไปขอเงินขอทานอะไรแบบนี้
และข้อหารักทรัพย์ด้วยนะคะสำหรับเหตุการณ์อื่น

ตำรวจก็เลยฝากบอกว่าใครเคยถูกนายพิทยาหรือนายดำคนนี้
ข่มขู่ขอเงินหรือไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญในลักษณะอื่น
ให้แจ้งความหรือว่าบอกกับทางตำรวจในพื้นที่ของคุณนะคะ

คือทางเจ้าของร้านกาแฟที่ไปแจ้งความก็ไม่ใช่หรอก
คืออาจจะมองว่าโอ้โหเงินยี่สิบบาทคือมันไม่ได้เยอะหรอกฮะ
แต่การไปก่อเหตุแบบต่อเนื่องหรือมันอาจจะรุนแรงกว่านี้ในอนาคตนี่แหละ
ใช่ค่ะแล้วประเด็นคือมีมีดด้วย
ข่มขู่ว่าถ้าไม่ให้จะเอามีดแทงในกรณีอื่นนอกจากคลิปเมื่อสักครู่นะ